เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
มีคุณลุงคนหนึ่งนะฮะอายุก็หกสิบเอ็ดปีแล้วนะฮะ
ก็ไปห้ามทับแก๊งวัยรุ่นที่ยกพวกตีกัน

ปรากฏว่าถูกรุมซะเอง

ลุงกำลังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่นะคะ

คือเหมือนกับว่าจะพุ่งไปที่ตรงจุดไหนสักจุดหนึ่งเนี่ย

คือคือสุดท้ายแล้วเนี่ยลุงเสียชีวิตนะฮะ

คือเหมือนกับว่ามีวัยรุ่นสองคนที่เขาไปเช่าหอพักที่นี่ค่ะ
เขาไปทะเลาะกับชาวไทยใหญ่สองคนที่อยู่ห้องข้างกัน
วัยรุ่นสองคนโทรตามเพื่อน

ก็เลยมีการรุมทำร้ายทะเลาะวิวาดกันอยู่
คุณลุงดูแลหอพักก็เข้ามาห้าม

เห็นคนจะมาวิวาดกันมาต่อยตีกันอย่างนี้ก็ต้องห้าม
แล้วคุณลุงจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

คุณลุงเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เพราะตอนนี้ก็ยังดูเหมือนกับว่ายังพอที่จะ

ยังพอขี่จักรยานยนต์ได้อยู่เลย
นี่คือภาพอีกจุดหนึ่งของหอพักแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นคลิปวงจรปิดในหอพักกรณีที่ลุงเจ้าของหอพักไปห้ามทับกลุ่มวัยรุ่น
ที่กำลังพังประตูหอพักจะเข้าไปทำร้ายวัยรุ่นคู่อรินะครับ
สุดท้ายลุงกลับถูกทำร้ายจนเสียชีวิตซะเอง
ในคลิปก็จะเห็นชัดก็คือตอนแรกอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ลุงนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ระหว่างนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นกำลังวิ่งไล่ตามคู่อริ
แล้วก็มีสองคนที่มากระชากตัวแล้วก็ต่อย โดยที่ลุงก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับ
ลุงไม่โต้เลยนะ อืม ใช่
แล้วมีอีกคนนึงเนี่ย ดาบมาเลยโชว์หราเลยผ่านหน้าลุงไปด้วย มาเลยถืออาวุธ
หลังจากนั้นลุงก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปนะฮะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปถึงห้องพักคู่อริพังประตูใช้เท้าถีบกระจกทุบกระจก
คว่างของใส่ยังเมามันนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากทะเลาะวิวาดกันระหว่างกลุ่มคนงานก่อสร้างชาวไทยใหญ่
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นต่างพื้นที่ที่พักอาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้
กลุ่มวัยรุ่นต่างพื้นที่ตอนแรกที่ทะเลาะวิวาสกันเนี่ยสู้ไม่ไหว
โทรเรียกเพื่อนให้มาช่วย แล้วก็ตามมาจะเอาเรื่องเขาต่อนะ
มีลุงเจ้าของหอพักซึ่งชื่อว่านายจรูนอินตะอายุหกสิบเอ็ดปี
เข้ามาห้ามปรามแต่กลับถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพหลักฐานไว้ได้หมดนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปที่หอพักที่เกิดเหตุนะครับอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปพบกับภรรยาแล้วก็ญาติของคุณลุงจรูนนะครับซึ่งเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ภรรยาก็พาทีมข่าวเดินดูที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเลย
แล้วก็พาไปตรวจสอบในห้องพักของผู้ที่เขาอยู่
แล้วก็มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกัน
ข้าวของเครื่องใช้ก็ยังพังเสียหายนะฮะ
คนร้ายก็ยังเก็บบางส่วนเอาไปด้วยนะ
ยังไม่หมดนี่ก็มีนะที่ยังเหลือทิ้งไว้
ที่สำคัญทีมข่าวยังพบเอกสารหนังสือสัญญาซื้อขายทองรูปภัณฑ์
แล้วก็เอกสารเงินกู้หลายรายการนะฮะ
มีบัตรประชาชนที่เป็นสำเนาของชาวบ้าน
ที่นำมากู้ยืมเงินกับผู้ก่อเหตุด้วย
ก็เลยทำให้ทราบว่าแท้จริงแล้วกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นคนปล่อยเงินกู้ดอกร้อยละยี่สิบในแถบจังหวัดเชียงใหม่นะ
ที่ชาวบ้านชอบเรียกกันว่าพวกแก๊งหมวกกันน็อก
ภรรยาของผู้ตายก็พาทีมข่าวไปที่บ้านพัก
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณลุงจรูนนะครับ
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านใกล้เคียงก็มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
ทำกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัว
เพราะก็ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ภรรยาของผู้ตายเล่าแบบนี้ครับบอกว่า
วันเกิดเหตุตัวเองได้รับโทรศัพท์จากผู้เช่าห้องพักเบอร์หนึ่ง
ว่ามีคนทะเลาะวิวาดกันในหอพัก
ก็เลยปลุกสามีก็คือคุณลุงจรูน
บอกว่าให้ไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
พอลุงจรูนไปถึงก็ไปพบว่าผู้เช่าห้องเบอร์สองกับเบอร์เจ็ด
ที่เป็นพวกกลุ่มแก๊งเงินกู้หมวกกันน็อกเนี่ย
เงินกู้นอกระบบเนี่ยกำลังทะเลาะกับห้องเบอร์สี่กับเบอร์หก
ที่เป็นคนงานก่อสร้างชาวไทยใหญ่คืออยู่ที่นี่หมดเลย
แต่อยู่คนละห้องแต่ทะเลาะกันนะครับ
ผู้ตายก็เลยเข้าไปเคาะประตูห้องเบอร์เจ็ด
แต่กลุ่มพวกหมวกกันน็อกเนี่ยเข้ามารุมทำร้ายผู้ตาย
จนตัวเองเนี่ยต้องยกมือไหว้บอกว่าอย่าทำอย่าทำ
เพราะไม่ใช่คู่กรณีแต่พวกนี้ก็ไม่ฟังก็ยังทำร้ายอยู่
ลูกบ้านในหอมีทะเลาะกัน แล้วแม่ก็ออกไปเรียกพ่อออกไป
พ่อนอนหลับแล้วเรียกพ่อออกไป

พ่อก็ไปเรียกห้องเบอร์เจ็ด

กำลังอันนี้หันหน้าสองรถมอเตอร์ไซค์สองคันมีสี่คน
ขอร้อง อันนี้เป็นเจ้าของหอยเนาะ เจ้า แต่ว่าขอร้องเตอะอย่า ไม่ยกมือไหว้ขอร้องเลยทำยังไง แม่

กันเนี่ย แล้ว มันบ่ตอบ แล้วก็มันก็ หยุดหยุดแล้วไปเรียน อยู่อันลุมห้องเบอร์สี่อีก อืมมันว่ายังไงบ้างแม่
ภรรยาของผู้ตายยังบอกกับทีมข่าวของเราอีกนะคะว่าคือตัวผู้ตายหรือว่าคุณลุงจรูนเนี่ยเห็นท่าไม่ดี
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปตั้งใจจะไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วย
แต่คนร้ายยังตามไปทำร้ายคุณลุงอะค่ะ

คุณผู้ชมกรูเข้าไปทำร้ายคุณลุงที่บริเวณริมคลองหน้าหอพัก

รถจักรยานยนต์ดังมากมากันหลายคันขี่เข้ามาค่ะ
แล้วลูกชายก็มาถามหาว่าพ่อไปไหน

แต่สุดท้ายกลับพบว่าพ่อหรือว่าคุณลุงจรูนเนี่ยนะคะนอนฟุบ

แต่ตอนนั้นเขาไม่มีสติแล้วอะค่ะ

เพราะว่าผู้ตายเป็นหัวหน้าครอบครัว
หาเงินมาเลี้ยงทุกคนในครอบครัว
รวมถึงเลี้ยงคุณแม่ที่อายุเก้าสิบเอ็ดปี
แล้วก็ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยค่ะ
ไปถึงก็เห็นป่อนอนซูบลงอยู่ตื่น พ่อ ตอนนั้นลุงเป็นยังไง
แย่เลย หน้าตาไม่ดีเลย
บวม ท้องใหญ่ บวมแล้ว บวมแล้ว อืม พวกที่เคยพวกที่ทำร้ายลุง ปกติเป็นคนแบบไหน โอ้สงสัยคนใหญ่

เขามานี่นะ อืม นิสัยลักษณะนิสัย เขาเมาเหล้าเก
เรไทยเกเลหน่อย กินเหล้ากัน
กินเหล้ากันทุกคนเลยเหม็น

ที่พ่อนอนนั่นนะยังเหม็นเลยเหม็นกลิ่นเหล้าเลย

กลุ่มคนร้ายน่าจะเข้าใจผิดนะคะ

แต่ว่าผู้ตายนี่อายุหกสิบเอ็ดแล้วนะคะ

อายุสิบเก้ายี่สิบอะไรแบบนี้ค่ะ
คือดูก็น่าจะรู้อะ น่าจะรู้ว่าไม่ใช่คู่กรณี

ที่ก่อเหตุให้ได้ทั้งหมด
ให้ครบทุกคน แล้วก็อยากจะให้

สุดสารจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับ
ผู้ร่วมก่อเหตุหกคนค่ะ

นายสุพิชาวิทยาลัย

นายอนิวัฒน์รุจิระวงศ์

ในความผิดฐานร่วมกันทำร้ายร่างกาย
ผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และร่วมกันบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน

และร่วมกันทำให้เสียทรัพย์นะคะ

มีสองคนที่ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้วนะคะ
นายจักรนัยกับนายสุพิชาค่ะ

เหลืออีกสี่ที่คาดว่าจะเข้ามอบตัวในวันพรุ่งนี้

เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการยึดรถที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย

เพื่อหาเส้นทางการหลบหนีของผู้ต้องหาค่ะ

เมื่อวานเราก็จับกลุ่มได้มาหนึ่งคน
ก็มีการออกรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับได้ทั้งหมด
อยู่หกคนวันนี้
เราก็ดำเนินการจับกุมได้อีก
เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับในวันพรุ่ง

มีการจับกลุ่มเพิ่มเติมนะครับหากผู้ต้องหา
มามอบตัวเราก็ยินดีให้

หากผู้ต้องหาไม่มามอบตัวเราก็จะ

การเกิดเหตุที่ทะเลาะกัน
ข้างบ้านข้าง

ส่วนวัยรุ่นไทยใหญ่

คือความจริงแล้วก็เป็นพวกที่เช่าห้องพัก
กของคุณลุงอยู่ทั้งนั้น
คือก็มีเรื่องกันเองข้าง
ห้องอะตามเพื่อนมาก็จริงอะแต่ตัวเอง

ไปคุณลุงก็มาช่วยห้ามจะไปทำ

เลยอะนะ นี่ถ้าคุณลุง

เพราะพวกนี้นะครับ สำหรับข้อมูล
ที่บอกว่ากลุ่มผู้ต้องหามีอาชีพ
แก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบร้อยละ
ยี่สิบเนี่ยนะฮะทางรองภูมิครับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่ายังไม่

ก่อนเพื่อให้ได้ผู้ต้องหาที่ร่วมกัน
เหตุให้ครบทุกคนยืนยันว่าจะ

ได้นะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ ค่ะ